คุณผู้ชมครับหนึ่งในประเทศกลุ่มสมาชิกอาเซียนฟิลิปปินส์นั้น
มีการเติบโตของเศรษฐกิจนั้นค่อนข้างจะมาแรงชาติหนึ่งของอาเซียนเหมือนกัน
เพราะว่าตอนนี้ต่างชาติเองก็ไปลงทุนที่ฟิลิปปินส์เพิ่มมากขึ้นนะครับ

เป็นโอกาสของนักลงทุนจากประเทศไทยได้มากน้อยแค่ไหน
วันนี้เราจะมาคุยกันกับคุณดุษฎีเขมพันธ์มณัฐนะครับ
เป็นผู้จัดการธนาคารกรุงเทพสาขามณิลาจากประเทศฟิลิปปินส์นะครับ

สวัสดีครับ ครับ
เติบโตของฟิลิปปินส์ค่อนข้างจะเติบโตได้มากที่สุดเหมือนกันนะครับ
ปัจจัยอะไรบ้างที่หนุนเอาตัวนี้ให้เติบโตได้มากขนาดนี้ครับ

โดยปัจจัยหลักๆเนี่ยมาจากสามอย่างด้วยกันก็คือ
เขามีการเลือกตั้งในช่วงต้นปีนะฮะ
ซึ่งการใช้จ่ายในช่วงเลือกตั้งเนี่ยก็เป็นตัวผลักดันตัวหนึ่งที่ทำให้เศรษฐกิจของเขาโตได้ระดับหนึ่ง
ในปีที่ผ่านมาเนี่ยมีโอนมีเงินโอนของเขาเนี่ยโอนเข้ามาประมาณ

ซึ่งรายได้ต่างเหล่านี้เนี่ยเมื่อไปเสริม
ครับอย่างปีนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เนี่ยครับ
มีโครงการไหนมีนโยบายไหนที่สนับสนุนให้
นักลงทุนจากต่างชาติไปลงทุนที่ฟิลิปปินส

จริงๆแล้วเขาเนี่ยมีนโยบายหลักเป็นห้า pillar ด้วยกันนะฮะ ครับ
คือหนึ่งเนี่ยก็จะปรับปรุงประสิทธิภาพหน่วยงานราชการ
ส่งเสริมให้ใช้ข้อมูลอย่างเสรี
ก็สร้างบรรยากาศการลงทุนเช่นปรับปรุงรัฐธรรมนูญ
เพื่อส่งเสริมการลงทุนจากต่างประเทศ
แล้วก็มีการส่งเสริมอุตสาหกรรมการเกษตรการท่องเที่ยว
มีการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์
มีการสนับสนุนพัฒนานวัตกรรมและเทคโนโลยี
แล้วก็พยายามลดช่องว่างของสังคม
อันนี้ก็คือนโยบายหลักของเขาครับครับ ครับครับ

มีโอกาสในการทำงานเพิ่มมากขึ้นตกงานน้อยลง
ตรงนี้จะเป็นปัจจัยสำคัญได้ไหมครับ
ครับผมก็คิดว่าอย่างนั้นนะครับ

การที่ว่าถ้าคนมีรายได้มากขึ้นอะไรพวกนี้การใช้จ่ายเขาก็จะมากขึ้นตามไปด้วย ครับ
ซึ่งพวกนี้ก็น่าจะทำให้ ประชาชนของเขาเนี่ยมีรายได้เพิ่มขึ้น
ซึ่งก็น่าจะเป็น ส่วน
ที่ว่าจะสนับสนุนให้คนของเขาเนี่ยมีรายได้
แล้วก็ท้ายที่สุดก็ มาถึงการบริโภคเพิ่มมากขึ้น
ซึ่งก็ก็จะเป็นส่วนดี ถ้าว่าเราจะมาลงทุนในประเทศเขา
อีกหนึ่งคำถามสุดท้ายกลุ่มอุตสาหกรรมไหนเป็นโอกาสของนักลงทุนไทยในการเข้าไปเจาะตลาดของฟิลิปปินส์ได้บ้างครับ
ในจำพวกเครื่องอุปโภคบริโภคต่างๆ
พวกธุรกิจท่องเที่ยวนี่เราก็เก่ง
อย่าง เช่นพวกไฟฟ้าน้ำประปา ครับ
ครับได้ครับวันนี้ขอบคุณคุณดุษฎีมากนะครับ

คุณดุษฎีเขมพันธ์มณัฐนะครับ
ซึ่งเป็นผู้จัดการธนาคารกรุงเทพสาขามณิลาของประเทศฟิลิปปินส์ครับ
อันนี้เป็นคำแนะนำเบื้องต้นสำหรับคุณผู้ชมที่จะเข้าไปลงทุนที่ฟิลิปปินส์
ยังไงก็ลองสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกันต่อได้ครับ